จังหวัดขานรับมาตรการในการที่จะเรียกว่าเข้มข้น

คือท่านโทษนะคะตั้งกาดจนแขนตรงนี้ล้าแล้วค่ะ
ดูตัวเลขล่าสุดเมื่อเช้าเลยขนาดตั้งกาดมาขนาดนี้แล้ว
เมื่อเช้ายังตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันห้าร้อย
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ภาพของเมื่อวานนะ

ก้าพันสามร้อยยี่สิบหก วันนี้ เก้าพันห้า
ร้อยสามสิบเก้า คน ยังน่าตกใจ
น่าตกใจมันเฉียดหมื่นเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะฮะ
ก็หวังใจว่ามันจะไม่ขึ้นไปถึงตัวเลขหลักหมื่นนะ

แต่ว่าคุณหมอบอกว่าอีกสองสัปดาห์ไม่แน่ไง

ถ้าเราไม่ตั้งกาดสูงกันต่อไป
ไม่เร่งฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุ

แล้วก็ผู้เสียชีวิตลดมานิดนึงครับ

ล็อกบางอย่างบางกิจกรรมบางเวลา

ลดความสูญเสียที่มันจะเกิดขึ้นได้จากโควิดสิบเก้า

แต่ว่าตัวเลขของคนที่ติดใหม่มันเป็นเท่าตัว
มันเป็นเท่าตัวน่ากลัวเหลือเกินนะครับ
หลังจากที่สวบคอชุดใหญ่เขาออกมาตรการ
ในการที่จะล็อกบางกิจกรรมบางเวลา
สำหรับป้องกันโควิดสิบเก้านะฮะ
กรุงเทพมหานครรวมทั้งตำรวจเองก็ขานรับในเรื่องนี้
เอามาดูคำสั่งของกรุงเทพมหานครกันก่อน
คุณผู้ชมครับมันก็มีหลักใหญ่ใจความมีคนถาม
ร้านตัดผมเปิดได้ไหมฉันยังตัดผมได้ไหม เออ ได้ไหม
มันรวมไปเรื่องของสถานเสริมความงามหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะฮะเอามาไล่เลี่ยงกัน
ข้อหนึ่งของประกาศของกรุงเทพมหานคร
เขาก็ปิดสถานที่ชั่วคราวเป็นฉบับที่สามสิบหก
ก็มันมีเนื้อหาสาระสำคัญคืออยู่ที่ข้อแปดคุณผู้ชม
เหมือนคำสั่งของสวบคอที่ออกมาก่อนอันนี้คืออะไร
ให้ขายอาหารเครื่องดื่มได้
แต่ว่าต้องไปกินที่บ้านเนอะนั่งในร้านไม่ได้
แล้วก็ร้านอาหารร้านขายเครื่องดื่มเปิดได้ถึงสองทุ่มเท่านั้น
แต่เขาย้ำว่าให้ขายเฉพาะสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภค
ก็คือเท่าที่จำเป็นนะฮะแล้วคุณผู้ชมถาม
เอาตลาดใกล้บ้านฉันตลาดนัดโต้รุ่งเปิดได้ไหมล่ะ

ตลาดนัดตลาดโต้มรุ่งถนนคนเดินเปิดได้ถึงสองทุ่ม
ร้านสะดวกซื้อก็เปิดได้ถึงสองทุ่มเหมือนกัน
คุณปิดไปก่อนแล้วตีสี่คุณกลับมาเปิดใหม่
แสดงว่าหลังจากนี้โต้รุ่งจะไม่ใช้คำว่าโต้รุ่ง
แล้วเป็นตลาดขายอาหารเฉย ก็ขายอาหารทั่วไปนะฮะเอา
นวดล่ะร้านนวดแผนไทยแผนโบราณฝ่าเท้าสปา
สถานเสริมความงามเนี่ยนะฮะมันจะเปิดได้ไหม
ร้านนวดยังคงปิดต่อไปครับสปาปิดสถานเสริมความงามก็ปิด
สถานบริการเพื่อสุขภาพต่างปิดหมด
ยกเว้นร้านเสริมสวยร้านตัดผมทั้งผู้หญิงผู้ชายเปิดได้
คุณไปตัดผมได้แต่ผมเชื่อว่าทางร้านเขาจะมีมาตรการคือคุณต้องจองคิวก่อน
แล้วก็ได้อยู่ในร้านแค่คนเดียวคนที่มาด้วยคนที่รออยู่นอกร้าน

สมมุติคุณดาวไปตัดคุณดาวตัดไปก่อนแล้วผมไปต่อเดี๋ยวผมเข้าไม่ได้นะ

ผมต้องรอให้คุณดาวตัดเสร็จก่อนแล้วผมถึงจะเข้าไปได้
อะไรแบบนี้คุณผู้ชมลองติดต่อไปทางร้านดูว่าคุณจะไปตัดได้ยังไง

ในส่วนของตำรวจเองเขาก็มีมาตรการเหมือนกัน
ตำรวจนครบานนะคะขานรับคำสั่งของสวบค.
จุดนี้อยู่ที่หน้าศูนย์การค้านะคะถนนรัชดาพิเศษเป็นหนึ่งในแปดสิบแปดจุด
กรุงเทพนี้ก็มีในจุดนะคะไม่ได้มีเฉพาะจุดที่จะข้ามจังหวัดเท่านั้นนะในกรุงเทพก็มี
เขามีการตั้งในพื้นที่กอทมเพื่อที่จะคุมเข้มการเดินทางออกนอก
เคหสถานในช่วงกลางคืนไงคะ
ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวัน

ก่อนที่จะบังคับใช้กฎหมายวันพรุ่งนี้
ก็คือสิบสองกรกฎาคมเป็นต้นไป

ครั้งนี้ไม่ได้ใช้คำว่าขอความร่วมมือ
ครั้งนี้มีบทลงโทษนะคะ

มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

มีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทด้วยค่ะ
ถ้าโดนสองข้อกฎหมายนี้ก็สี่หกหมื่นนะ

วมเหมือนกันนะลองดูดีข้อบังคับข้อกำหนดเนี่ยนะคะ

จะต้องทำยังไงไปได้หรือเปล่าค่ะ

ทางกรมทางหลวงเขาขานรับมาตรการเคอร์ฟิลล
กรุงเทพชนบุรีพัทยามาตพุธนะคะ

บางปะอินบางพลีและพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียน
ตั้งแต่เวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะคะมีการเพิ่มมาตรการเข้มด้วยไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดคัดกรองบริเวณด่านเก็บเงิน
เพื่อสกัดการระบาดของโควิดนั่นเอง
คนคิดไงเดี๋ยวจะแอบออกไป
ไม่ได้เขาปิดนะดูดี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ สิบ กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ
สายใต้เขาหยุดเดินรถทุกเส้นทางค่ะ

หยุดเดินรถทุกเส้นทางค่ะสายใต้นะคะ
ส่วนทางภาคเหนือค่ะเหลือให้บริการสามเส้นทางเท่านั้นนะคะ
สายอีสานเหลือสิบเส้นทางเท่านั้น
สายไหนคุณผู้ชมไปเช็คเอา ลองโทรเช็คกับบขสนะคะอืม
และผู้โดยสารที่จองตัวล่วงหน้าเส้นทางที่หยุดเดินรถ
สามารถขอคืนตั๋วได้เต็มราคา
เต็มราคานะคะคืนตัวได้โดยไม่หักค่าธรรมเนียม

เรื่องบินเหมือนกันนะแอร์เอเชียเขาก็ประกาศหยุดบินเส้นทางบินในประเทศเป็นการชั่วคราว

เพื่อไม่ให้คนออกต่างจังหวัดล็อกตัวเองอยู่กับบ้านก่อนจะได้ปลอดภัย